ต้องดูหน้าจอค่ะแล้วช่วยกันดูหน่อยคือ

ครับแต่ชาวเน็ตตาดีค่ะ
มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งบอกว่า
คลิปนี้ลักษณะเหมือนการทำร้ายร่างกายบนเรือนี่
เหมือนมีการเอามือหรือขวดวายไปตีศีรษะอีกคนนึง

คือคือปุ้ยเป็นคนมีปัญหาเรื่องของสายตา

ผมเห็นเหมือนคนเอามือวาด
วาดลงมาแล้วก็ไปตีใส่หัวอีกคนนึง

ไม่รู้ว่าไอ้ตอนที่มือวาดลงมาเนี่ยพี่เบิร์ต

ย้ำนะเป็นจินตนาการของผมนะ
จะว่าผมเป็นกระบือนันก็ได้

เราก็มีสิทธิ์ที่จะดูแล้วก็ตีความกัน

สอง ในเรือวินาทีที่เกิดเหตุเมื่อสักครู่เนี่ย

ชาวเน็ตบางคนบอกนับได้ห้าคน

ที่นับได้ห้าคือเท่าที่เห็นชัดเนี่ยห้า

เพราะว่าภาพมันก็ค่อนข้างไม่ค่อยชัดเท่าไหร่พี่ปุ้ย
บางคนเนี่ยบอกว่ามันหกนะเพราะว่ามันมีจังหวะที่คนที่เอามือไปฟาดเนี่ย

คือด้านหัวเรือเนี่ยสามคน

นั่งระนาบเดียวกันก็เลยทำให้เห็นว่า

ในการแถลงข่าวในแต่ละครั้งนะคะ
คุณผู้ชมผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งค่ะเอาคลิปนี้มาโพสต์
แล้วก็ตั้งคำถามน่าสนใจเขาบอกว่าจังหวะนี้เห็นชัดเลยนะ
ว่าเหมือนมีการยื่นอะไรยาวขึ้นมาฟาดคนที่ยืนอยู่
วงเล็บทำไมเราเห็นเหมือนเป็นผู้ชาย
คนที่ยืนตอนแรกหันไปทางท้ายเรือ
แต่พอโดนฟาดปุ๊บหันหน้าไปทางหัวเรือ
เหมือนอากับกิริยาอัตโนมัตินึกออกไหม
คือตอนแรกเห็นประทังท้ายเรือพี่เบิร์ตนึกออกไหมคะ

ดูจากเงาแล้วผู้ชายที่ใส่เสื้อยาวถึงข้อศอก
มีคนเดียวหรือไม่ใครอะคะคุณผู้ชม
แล้วอันนี้เป็นช่วงที่เรือวนกลับ
หลังจากถ่ายรูปตรงสะพานเสร็จแล้ว
ตรงกับที่บอกกันว่าแตงโมตกเรือ
หลังจากที่เรือวนกลับมาแล้วใช่หรือไม่
ต้องคิดต่อแล้วนะต้องตามต่อแล้วนะคะ
ตอนแรกดูเหมือนจะจบแต่คุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าคลิปใหม่หรือคลิปเก่าแต่เอามาซูมกันใหม่
มันมีข้อมูลใหม่แบบนี้ออกมา
มันต้องตามต่อนะคะมันต้องตามต่อ
ตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่เกิดเรื่อง
กระทั่งวันนี้ยังเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
นั่นแปลว่าสังคมให้ความสนใจเรื่องนี้มาก